ยังอยู่ที่อุดรคุณผู้ชมคราวนี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาถูกโจรเนี่ยมาวิ่งราวทรัพย์เธอก็ไม่ยอมขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามคนร้าย ตามทันตามเสร็จปุ๊บมันโกรธนะกระโดดถีบแล้วก็ตบหน้าคนร้ายพร้อมทั้งด่าสั่งสอนไปด้วยฮะเอาไป ชมคลิปเลยครับ ค่ะอืม ค่ะ

นี่ตบไปซะหนึ่ง

นางสาวไพรินนินทราชอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวอุดรนะครับ
วบรถจักรยานยนต์ตามคนร้ายที่กระชากสร้อยเธอจนมาทัน
ตำรวจก็มาพอดีครับโมโหกระโดดถีบสั่งสอนตบไปทีนึง
พร้อมพูดจะผมพูดตามที่เขาพูดนะเขาบอกว่า
พ่อแม่สั่งสอนให้เป็นคนดีทำไมไม่จำไม่ทำตาม
ผู้เสียหายก็บอกว่าเธอก็ตกงานเหมือนกันต้องเลี้ยงลูกสองคนเหมือนกันนะ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ออกไปหาซื้อข้าวให้ลูกกินนะฮะ
ขณะที่ขี่รถมาถึงกลางซอยชื่อว่าอดุลยเดช
มีคนร้ายเป็นผู้ชายคนนี้ขี่รถมาประกบแล้ว
กระชากสร้อยห้าสิบสตางค์ไปมีพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์
แล้วก็หลบหนีไปตัดสินใจขี่ตามเลยครับไล่ตามคนร้ายพร้อมตะโกนช่วยด้วย
ช่วยด้วยตลอดทางคนร้ายก็พยายามถีบรถเธอให้ล้มนะฮะ
จนถึงหน้าโรงเรียนเซนส์แมรี่ถนนนิตโยคนร้ายชะลอรถแล้วก็
พระเรียบทองกับสร้อยที่ขาดคืนมาให้
แล้วก็ขี่รถหนีไปทางสกลนครเธอก็ยังไม่ยอมฮะ
ตะโกนขอให้คนช่วยขี่ไล่มาจนทันคนร้ายที่บริเวณหน้าตลาดไทยสิริ
แล้วก็มีสายตรวจมาพอดีครับหนึ่งเก้าหนึ่งมาช่วยสกัดจับคนร้ายได้
ที่จุดนี้นะตลาดไทยสิริถนนอุดรธานีสกลนครนะครับ
แต่ว่าสร้อยทองตกหายเหลือแต่พระเลี่ยมทองที่แม่ให้มาครับ
ตำรวจก็สอบสวนทราบชื่อคนร้ายคือนายบุคลิกชัยสัตว์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
อุดรเหมือนกันครับให้การบอกว่าผมตกงานมาสามเดือนแล้วครับ
ขี่รถมาหาแฟนครับแต่ไม่มีเงินใช้ครับ
ก็เลยกระชากสร้อยคอของผู้หญิงคนนี้นะฮะที่หายไปเนี่ยเพราะว่ามันหล่นครับ
จวนตัวก็เลยคงหนีไม่ทันแล้วก็ยื่นสร้อยคืนให้เข้าไป
แล้วคิดว่าจะหนีกลับบ้านไปแต่สุดท้ายก็มาถูกจับกลุ่มได้
โดนข้อหาวิ่งราวทรัพย์ไปถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ